ค่ะ มองตรงเลยลูก อ่ายังไม่ได้เคลียร์ค่ะ
แต่ว่าก็เห็นคลิปของคุณพ่อแล้วก็สบายใจขึ้นค่ะ แล้วก็

หนูก็โกรธมากค่ะหนูก็เลยให้ทนาย
ในเมื่อคุณพ่อขอให้จบเราก็จบให้คุณพ่อค่ะ

แจ้งความ ใช่ค่ะ แต่พอเราคุณป้าเป็นยังไงอะคะ

สาวของป้าแต่ของพ่อ ค่ะหนูก็เพิ่งทราบจากแม่ค่ะแม่บอกว่าเป็น ใช่ค่ะ แต่เป็นพี่สาวจริงๆใช่ไหมครับ คือตัวเราก็ไม่เคยเจอหรือเขาไม่เคยเลี้ยงเรามา ไม่เคย
ไม่เคยรู้จักอะไรกันเลยอะค่ะหนูจำได้ว่าครอบครัวพ่อเนี่ยมีพ่อมีปู่มีย่า
แค่นั้น อืม เดี๋ยวนั้นแล้วพ่อเขาจะพ่อเขาไม่อยู่กับเราตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่สองเดือนค่ะ และการที่ป้ามาเห็นอย่างเงี้ยว่าพอมีปัญหาอะไรเงี้ยค่ะเหมือนกับเรียกร้องเงินอย่างเงี้ยเรามองไหมว่าพอเราดังปุ๊บทางครอบครัวคุณพ่อกำลังจะมา

การดูแลจริงๆของเจนนี่เราดูแลคุณพ่อยังไง
มีการโอนเงินให้ยังไงบ้างครับช่วยเหลือตลอด
ให้มาเรื่อยเป็นระยะระยะมากน้อย
แล้วแต่โอกาสและแล้วแต่เหตุผลที่คุณพ่อให้มา
หนูเป็นคนที่ซีเรียสกับเรื่องเงินมาก

จะให้ทำอะไรสักอย่างจะต้องมีเหตุ
ก็คือให้พ่อคนเดียว และหนูก็โอนเป็นคนโอนเองตลอด ซึ่งมีพ่อ อืม ค่ะ
ถ้าเราให้ไปแล้วคือก็คือให้ไปแล้วแล้วแต่คุณพ่อจะเอาไปทำอะไร
แต่ที่หนูต้องออกมาพูดเพราะคุณป้าเขาบอกว่า
หนูไม่เคยใยดีอะไรพ่อเลย แต่หนูออก มาปกป้องตัวเอง อืมไม่เคย สูงสิง
คือหนูต้องบอกทุกคนว่าถ้าอันไหนที่หนูพูดแล้วมันทำให้พ่อดูแย่
หรือทำให้มันดูทุกคนแย่หนูก็ต้องขอโทษด้วย
เพราะว่าหนูก็ตื่นเต้นแล้วก็หนูก็เสียใจกับเรื่องนี้
มาก ไม่งั้นพี่ขอย้อน อยากจะเคลียร์เรื่องนี้กับคุณป้าเป็นคนที่โพสต์ความเข้าใจผิด
ไม่อยากคุยค่ะ ไม่อยากเจอแล้วก็ไม่อยากรู้จักด้วย
จริง แล้วพอพอโพสเสร็จแล้วเราได้คุยคุณพ่อไหมครับ
ก็ไม่ได้คุยค่ะเพราะหนูเชื่อว่า หนูรอให้พ่อทักมา
หนูรอให้พ่อโพสต์หนูรอให้พ่อทำอะไรสักอย่าง
เพราะพ่อรู้ว่าที่ผ่านมาหนูทำอะไรบ้าง อืม
คิดจะมีอยากไปคุยกับคุณพ่อแบบจริงจังไหมเพื่อแบบเออคุยกับป้าด้วย
ไม่ไม่มี ปัญหาอีก อืม กับป้าเนี่ยไม่อยากรู้จักค่ะ แต่กับพ่ออาจจะต้องใช้เวลา
แต่ยังคงเหมือนเดิมเสมอถ้าพ่อยังคงต้องการความช่วยเหลือ
แต่ก็ยังคงยืนยันว่าต้องอยู่ในขอบเขตและให้คุณแม่สบายใจด้วย
จริงๆเราคิดว่ากับคำว่าเนรคุณแรงไปไหมคะ
แรงมากค่ะ เพราะคำนี้ไม่มีอยู่ในหัวสมองของหนู หนู
หนูเป็นคนหาเงินก็จริงแต่หัวหน้าครอบครัวก็ยังคงเป็นแม่
หนูให้สิทธิ์การตัดสินใจของแม่ทุกอย่าง จริงรู้
ที่ผ่านมาหนูโอนแอบโอนเงินให้พ่อแม่ก็แอบดุทุกครั้ง
แต่สุดท้ายแม่ก็ใจอ่อนเพราะเราอยากให้แม่ก็โอเค
ความห่างเหินระหว่างเรากับคุณพ่อมันขนาดไหน
หรือว่าย้อนกลับไปว่าความสัมพันธ์เรากับ พ่อ คือยังไงหรือว่า ไม่ไม่เจอ

และพ่อก็ไม่เคยส่งเสียหนู

และก็มีครอบครัวใหม่มีลูกสี่ห้าคน

และตอนนี้ค่ะหน้าที่ของลูกๆก็คือ
ต้องช่วยแบ่งเบาภาระพ่อ ไม่ใช่หนูคนเดียวหนูก็อืม

เรามองไหมว่าถ้าวันนี้เราไม่มีตังค์ไม่มีชื่อเสียง

เพราะหนูไม่ได้ทำอะไรผิดเลยสักอย่าง

ส่วนของคุณป้านะคะ เพราะคุณป้าให้สัมภาษณ์เมื่อวานว่าเศษเงิน หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทนี่เศษเงินเหรอคะตอนหนูอยู่ปสามปสี่ หนึ่งพัน บาทเลี้ยงชีวิต

แล้วยี่สิบบาทสำหรับหนูก็มีค่าหนูเป็นคนที่ขยันทำงานและขี้งกมาก
ที่จะให้พ่อไปแต่ละครั้งหนูบอกแล้วว่าเหตุผลมันต้องมาก่อน
จากนี้จะ ดูแล คุณพ่อ เหมือนเดิม ไหมคะ สอง เราไม่ได้ให้คุณพ่อมานานแล้วหรือยังอะครับ
เดือนค่ะ แต่เพิ่งให้ไปสามวันที่แล้ว
ปัญหามันเกิดจากเพิ่งให้ไปสามวันแล้วคุณพ่อก็โทรกลับมาอีกสองวัน
หนูก็มองว่าเพิ่งให้ แล้ว วันนี้จะเอา อีก ก็เลยมีปัญหากัทำไม ถึงใช้ อืม
หนูก็เลยถามพ่อตรงๆว่า พอแล้วไหมพ่อหนูเสียความรู้สึกอะ
แล้วพ่อเอาสามพันนั้นไปทำอะไร แล้วพอหนูพูดแค่ว่าหนูเสียความรู้สึกแค่นี้แหละ
ปัญหาก็มาเลยคำเดียวถ้าหนูไม่เคยมองพ่อเป็นขอทานนะคะ
หนูไม่ไม่เคยเพราะว่าหนูมีผู้มีพระคุณอีกหลายคนที่ตอนที่หนูลำบากอะหนูไปขอข้าวกินอะไรอย่างเงี้ย
หนูก็ตอบแทนทุกคนและทำไมคนที่เกิดหนูมาหนูจะทำดีด้วยไม่ได้
หลังจาก นี้จะส่ง เสียพ่อเหมือนเดิมไหมคะ?อย่างสองเดือนอย่างสอง

อย่างสองเดือนที่เราไม่ให้ด้วยสาเหตุอะไรครับ
ด้วยสาเหตุที่เราทะเลาะกันล่าสุดคือ หนูให้เงินพ่อไปแล้ว และมันก็ไม่พอสำหรับพ่อ
พ่อก็เลยบรรทอนจิตใจน้อยใจว่า โอเค ถ้าพ่อแย่มากเราก็ ไม่ต้องมาคุยกับพ่อแล้ว
พ่อพูดอย่างนี้มาตลอดที่เรารู้จักกัน เราก็งอนกันมาตลอด ดีกันงอนกันสุดท้ายหนูก็แพ้ภัยตัวเอง
ทีทั้งอำเภอมันก็เลย ไปกันใหญ่ แล้วเรื่องอย่างนี้เราให้คุณแม่เข้าไปเคลียร์ไหมครับ ไม่ค่ะหนูไม่อยากให้แม่เกี่ยวข้องเรื่องนี้
และตอนนี้หนูต้องขอบคุณแม่ด้วยซ้ำที่
ในวันที่หนูล้มหรือลุกสุดท้ายแล้วหนูก็มีแค่แม่ที่อยู่ข้างๆ
จะมีตกลงกันเป็นจริงเป็นจังไหมว่าจะให้เดือนละเท่าไหร่หรือไง
แต่นี่หนูอยากจะบอกว่าหนูยังคงรอพ่อเสมอ
และถ้าวันหนึ่งพ่อลำบากหนูก็ยังช่วยพ่อได้เสมอ
คือหมายความว่าตอนนี้ถ้าคุณคือเราจะไม่เอาไปให้แล้ว แต่ว่าถ้าพ่อลำบากมาเรียกดีกว่า
คือ ใช่ ค่ะ สบายใจกว่าที่จะ ทำแบบ นั้นใช่ไหม
ใช่หนูสบายใจกว่าแล้วเพราะว่าการที่เราไปตั้งกฎ
เหมือนที่ผ่านมาที่หนูตั้งเงินเดือนสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ผลดีเลย
พอเป็นการตั้งเงินเดือนปุ๊บพอมันไม่พอมันก็ต้องมีกันอีกมาเรื่อยๆแล้วมันก็รู้สึก
คือพี่คนเรามันถ้ามันมีเรื่องเงินเข้ามาเมื่อไหร่อะใจมันมันก็ไม่ใช่การให้ใจแล้ว
ก็เลยมองว่าตอนนั้นหนูขอหยุด แต่สุดท้ายหนูก็ยังอยากมีพ่อเหมือนเดิมค่ะ อืมแล้ว
เรื่องเพลงที่เป็นประเด็นนะคะ ตกลงว่าเพลงเนี้ย ใครแต่งกันแน่ อ่าใคร เป็นคนแต่งเพลงนี้ เพลงเลิกคุยทั้งอำเภอ
เพื่อเธอคนเดียวหนูแต่งคนเดียวบนรถตอนไปเล่นคอนเสิร์ตและคุณแม่ก็เป็นคนฟังอยู่ตลอด
และเมื่อแต่งเสร็จหนูเองที่เป็นคนส่งให้คุณพ่อฟัง และหนูก็ยังถามว่าลูกสาวพ่อเนี่ยเก่งไหม
เพราะหนูภูมิใจมากที่หนูแต่งเพลงนี้เสร็จ แล้วที่เขาบอกว่าค่าจ้างแต่งเพลง
มาจากลูกค้าให้พ่อทุกเดือนทุกงาน
คือเป็นเงินค่าเป็นเพลง รีวิวค่าจ้างรีวิว
แต่ถ้าเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอได้หมดถ้าสดชื่นไม่เกี่ยว

จ่ายถ้าเป็นเรื่องงานแต่งเพลงจ่ายให้ทุกงานค่ะ
เพราะหนูก็มองว่าหนูได้มาหนูก็ควรจะแบ่ง
คุณพ่อแต่งประมาณกี่เพลงคะลิลลี่ทั้งหมดที่เคยแต่งให้เรา
เพลงใช่ไหมคะ ก็มีซิงเกิลแรก
เด็กเลิกกินท่อมค่อยมารักกันค่ะแต่มันไม่ดังค่ะ
หนูเป็นคนขอให้ท่านแต่งให้เพราะว่า
หนูเป็นนักร้องครั้งแรกแล้วก็แบบอยากอยากคุยด้วยด้วยอยากเข้าหาพ่อ
เพราะตอนนั้นเราไม่สนิทกัน สรุปพ่อก็แต่งให้อืม
แล้วตอนนี้เรายังมีค้างค่าลิขสิทธิ์เพลงคุณพ่ออยู่
ไม่มีค่ะ มีที่คุณพ่อโทรมาล่าสุดคือขอเบิกล่วงหน้า อ่า
แต่มันไม่ได้ คือหนูหนูเพิ่งให้
ถ้าหนูยังไม่ให้และมาขอเบิกล่วงหน้าไม่มีปัญหาค่ะ

เรามอง ว่าเคสกรณีตอนนี้มันจะกลายเป็นรอยร้าวระหว่างเรากับคุณพ่อไหมคะลิลลี่ครึ่งวันเดี๋ยวนะ
ถ้า ถ้าใจเราผูกพันกันจริงๆอะ
ว่าเรื่องนี้จบง่ายมาก เราก็แค่กลับมาเริ่มต้นใหม่
แล้วไม่ต้องไปสนใจคนอื่นอีก
คนอื่นในที่นี้ก็คือเช่นคุณป้าคนนั้น
หนูบอกเลยว่าหนูโกรธมากเพราะว่ากว่าหนูจะมีวันนี้ได้มัน
มันยากมากอย่างที่ทุกคนน่าจะรู้
เจนนี่คะการได้พูดวันนี้มันเหมือนได้ปลดล็อกสิ่งที่เราอัดอั้น ใช่ค่ะ

ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดหนูก็คงจะขอจบในวันนี้ครั้งนี้
แต่หนูก็ไม่มั่นใจตัวเองเพราะหนูก็ไม่ได้เก่งในการอยู่วงการบันเทิง
หนูก็หนูกลัวเมื่อคืนหนูกลัวมากว่าถ้าวันนี้หนูจะมาสัมภาษณ์แล้ว
หนูจะพูดแล้วดูเป็นเด็กเนรคุณไหมพูดแล้วจะมีผลเสียต่อพ่อไหม
แต่สุดท้ายแล้วหนูก็ขอพูดความจริงในส่วนที่จะปกป้องหนูได้
ว่าหนูไม่ใช่คนเนรคุณคำว่าเนรคุณไม่มีในสมองของหนู
อันนี้เราจะไปถอนแจ้งความเมื่อไหร่ยังไงคะ
ก็เดี๋ยวต้องคุยกับทนายค่ะ ก็คงจะต้องถอนเพราะว่ามันเป็นความต้องการของคุณพ่อ
แต่ที่หนูแจ้งความในที่นี้คือ มันจะได้เป็นตัวอย่างสำหรับเคสต่อไปด้วยไงคะ
อยู่ดีๆมาโพสต์กล่าวหากัน สิ่งที่คุณป้าโพสต์ไม่ใช่ความจริงสักอย่างเลย
ทั้งเรื่องเพลงทั้งพ่อส่งเสียทั้งหนู
คนอะไรจะมองพ่อตัวเองเป็นขอทาน
ถ้ามองพ่อตัวเองเป็นขอทานพี่หนูว่าคนเราก็ไม่เจริญนะคะ อืม ไม่ทานโทษคุณพ่อทำงานอะไรครับนอกจากแต่ง
ตอนนี้ก็ไม่สบายค่ะ ก็อยู่ที่บ้าน ก็มีขายกล้วยทอดบ้างขายอะไรอย่างนี้บ้าง
ซึ่งก่อนหน้านี้หนูก็ช่วยลงทุนให้บ้างอะไรบ้าง
แต่หนูไม่จำเป็นต้องมาโพสต์บอกทุกคนว่าหนูโอนตังค์ให้พ่อเท่าไหร่อะไรยังไง
คือหนูให้แล้วคือรู้กันระหว่างพ่อลูกก็คือพอ